ใครนำมาทำลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ
นายกเทศมนตรีนครรังสิตครับท่านทำงานอยู่แล้วก็จู่ๆมีอาการวูบ
เบลอหมดสติมือเขียวสั่นไม่หยุดตัวเย็นด้วย
เพื่อนร่วมงานเรียกหน่วยแพทย์ฉุกเฉินมาดูอาการนะครับ
แล้วก็วัดความดันโอ้โหความดันท่านสูงกว่า
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลรังสิต
ขณะนี้นะครับผ่านมาสองวันอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
นายกโบลิ่งท่านท่านชื่อเล่นชื่อโบลิ่งนะ
นายกโบลิ่งเล่าบอกว่าเก้ามิถุนายนดื่มน้ำเข้าไปเสร็จปั๊บ
ก็เกิดอาการดังกล่าวเลยตอนไปที่โรงพยาบาลเจาะเลือดไม่ได้
ทำไมเจาะไม่ได้นะครับเขาบอกว่าร่างกายขาดเลือดรุนแรง

จากนั้นทีมแพทย์ก็ตรวจสอบอาการทางสมองแล้วก็ระบบหัวใจ
แล้วก็ระบบหัวใจไม่มีอะไรผิดปกติ
ไม่มีอะไรผิดปกติครับนะครับ
จริงคุณโบลิ่งเขาบอกว่าเขาเป็นคนแข็งแรงนะ

ไปปรึกษาคุณพ่อก็คือบิ๊กแจ๊ดนะฮะ

ก็พ่อบอกลองเคี้ยวสมุนไพรที่ท่านแนะนำดู

หากลิ้นเป็นสีดำหมายถึงมีสารพิษเข้าร่างกาย

เอาล่ะยังไงล่ะเนี่ยลิ้นดำจริง

ก็ลองให้คนอื่นเคี้ยวดูเอ้าคนอื่นไม่เห็นเป็นอะไร
เอาลองฟังคุณโบลิ่งดูครับ

ระบุว่าท่านเป็นสิทธิ์มีครูเหมือนกัน
มีความรู้ด้านการแพทย์ทางเลือกอยู่บ้าง
ครับก็เลยลองให้ลูกชายเคี้ยวสมุนไพรชนิดหนึ่ง
ปรากฏว่า อาจมีความเป็นไปได้
ที่มีสารพิษเข้าไปในร่างกายลูกนะครับ
ตอนนี้ปรึกษาแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญอยู่

ต้องเอาเรื่องนะฮะต้องเอาเรื่องจริงมาคุยกันด้วย
หลังจากนี้คงต้องระวังตัวให้มากแล้ว
ใครทำกรรมเอาไว้ก็ขอให้รับกรรมที่ก่อครับ

ก็มาฉุกคิดตั้งแต่วันวันเสาร์แล้ว

ถูกคิดว่ามันชักจะไม่ถูกต้องนะ
มันมีใครที่เอาอะไรให้กินหรือเปล่านะครับ

ผมก็มีความรู้เรื่องสมุนไพรอยู่แล้ว
ผมก็ให้เคี้ยวสมุนไพรชนิดหนึ่งแล้วกัน

บอกว่าจากลิ้นปกติเนี่ยลิ้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำ
แสดงว่ามีสารที่มันเป็นพิษ
เอาพูดง่ายๆเข้าไปในร่างกาย